พาไปที่แรกกันเลยดีกว่านะครับที่จังหวัดนครราชสีมาไปสนุกสนานกันที่นั่นเพราะว่าเขามีงานประเพณีที่ดีงามแล้วก็อนุรักษ์สืบสานกันมาหลายต่อหลายปีเดี๋ยวให้ไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะครับ ที่ไหน
โอ้โห กองข้าวเบอเริ่มเทิมกับงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของชาวอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาครับ
ที่เห็นอยู่นี่ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันนะเอาข้าวเปลือกของตัวเองนะฮะ ในช่วงของการเก็บเกี่ยวเนี่ย เอาข้าวเปลือกเอาบางส่วนมาแต่ว่ามาร่วมร่วมร่วมกันหลายๆคนก็ได้เป็นกองภูเขาเหล่ากาแบบนี้ อืม
แล้วนอกจากนี้นะครับยังมีขบวนแห่ปราสาทข้าวอีกด้วย
เฮ้ย เฮ้ย

ประสาทเข้าอะไรอย่างนี้หรอคะ
เขียว ดำ เอาเลยครับเชิญนะครับ

มาพร้อมกับอะไรผลไม้เหรอ
แล้วนี่เอองงจริง
อุปกรณ์หาปลาด้วยมีพวกพืชผัก
ใช่เป็นวิถีเนี่ยมีแบบว่าครกตำข้าวอะไรอย่างนี้
คือเราเห็นก็งง
ผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวนี้ก็งงเหมือนกัน
เอ้าไม่เชื่อใช่ไหมเอาไปดูฮะ
นั่งเฉยเลยอะ ตัวอะไรอะ
ผู้สื่อข่าวยังบอกเลย นั่งนิ่งไม่พูดไม่จา

มีสายตาล็อกแรกนะ เออถาม
อะไรก็ไม่ตอบถามว่ามาทำไมทำไมแต่งตัวงี้

ไม่มีใครพูดใครจานั่งนิ่งเลยอะ

เขาบอกว่างานวันนั้นน้ำไม่ไหล

ตอบ ถามว่ามาทำอะไรยืนทำอะไรทำแบบนี้ทำไมไม่ตอบ
พอยัดแบงค์ยี่สิบใส่มืออ๋อมางานเฉย

เหมือนต้องหยอดเหรียญต้องหยอดตังค์ก่อนใช่ไหม
อย่างเงียบกิ๊บแต่บางจุดเนี่ยโอ้ยโวยวายไม่หยุด
จริง ทำไมอะ
อ้าวเห็นไหม เนี่ยโวยวายไม่หยุดเพราะมาดูมวยนี่แหละ โอ้ อ๋อ

เป็นมวยผู้สูงวัยเป็นมวยสโลโม

แบบรุ่นสุภาพสตรีด้วยไหมคะเนี่ย?

ใช่ ตี ตีเข่า

เตะสูงน่ะ ธรรมดาที่ไหนเออ อุ้ยแกแข็งแรง

สาดแข้งสาดหมัดใส่เข้ากัน
แล้วที่สำคัญศอกมีศอกด้วยแต่ที่บอกว่าสาดแข้งสาดหมัดยังไม่พอ
ทำไมอะ สาดน้ำหมากใส่กันด้วย
ไม่ใช่ ไม่รุ่นอะไรน้ำหมากแล้ว

อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเขาก็มีกิจกรรมอื่นด้วย
เพื่อสร้างสีสันภายในงาน
จะได้ให้ชาวบ้านที่เขามางานนี้มีความสุขมากนั่นเอง
ใช่แล้วเป็นงานประเพณีของเขาตามความเชื่อ
เขาบอกว่าจะทำให้ผลผลิตงอกงามใช่ไหม